นี้เราก็ต้องไปดูความพร้อมบริเวณโดยรอบโรงพยาบาลนะฮะเชียงรายประชานุเคราะห์
ความพร้อมเป็นยังไงบ้างโดยเฉพาะเรื่องของการจัดเส้นทางการจราจร
ต้องรอดูเพราะว่าอย่างเมื่อวานก็มีการปิดเส้นทางการจราจรตั้งแต่บ่ายสามโมง
ใช่ในช่วงเวลาแบบนี้เลยนะครับดังนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันอีกครั้งนะ
ว่าวันนี้มีภารกิจในการปิดเส้นทางการจราจรเพื่ออำนวยความสะดวก
ขบวนรถที่จะขนส่งทีมหมูป่าอาคาเดมี่มาที่โรงพยาบาลอย่างไรบ้าง
คุณพัชรวรินพัชรปภานันทร์นะครับรายงานสดมาจากบริเวณโรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ครับ

สู่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะซึ่งจุดที่ดิฉันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ
ก็เป็นโรงเรียนบ้านสันโค้งเชียงรายจรุนราชนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ตรงข้ามกับ
หอเฉพาะกิจที่จะนำทีมหมูป่ามาพักรักษาตัวบรรยากาศตอนนี้ค่ะ
คุณครูที่โรงเรียนบ้านสันโค้งนะคะได้ประกาศให้นักเรียนนั้นเลิกเรียนเร็วกว่ากำหนดในเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ
ปกติก็จะเลิกเรียนเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาซึ่งคุณครูก็ได้ประกาศนะคะว่าวันนี้ค่ะ
เป็นภารกิจสำคัญนะคะที่จะพาพี่ๆหมูป่านั้นมารักษาตัวที่โรงพยาบาล
น้องๆที่โรงเรียนแห่งนี้ สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า คนค่ะ ร่วมมือร่วมใจกันนะคะ
ช่วยพี่จราจรนั่นก็คือ เลิกเรียนเร็วกว่าปกติ
ผู้ปกครองก็ต้องมารับเร็วกว่าปกตินะคะเพื่อจะเป็นส่วนหนึ่งในการเอ่อ
ร่วมมือร่วมใจแล้วก็ช่วยในการจัดระเบียบการจราจรของทางด้านตำรวจค่ะ
ซึ่งคุณครูก็ได้ประกาศนะคะว่าให้ผู้ปกครองนั้นใช้ประตูสองและประตูสามแทน
จากว่าประตูหนึ่งซึ่งเป็นประตูหลักนั้นจะปิด ตอนนี้ค่ะ
บรรยากาศการจราจรด้านหน้า โรงเรียนบ้านสันโค้งนะคะซึ่งเป็นจุดตรงข้ามกับหอผู้ป่วยเฉพาะกิจ
โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ ตำรวจภูธรเมืองเชียงรายค่ะ
กำลังเตรียมจัดระเบียบด้านถนนสนามบินด้านหน้าของหอผู้ป่วยเฉพาะกิจนะคะ
ก็มีรถประกาศเสียงตามสายให้สื่อมวลชนนั้นเคลื่อนตัวออกจากหน้าโรงเรียนแล้วก็รวมถึงริมฟุตบาทเอง
ให้ไปอยู่ฝั่งถนนสนามบินด้านที่จะไปสนามบินเก่านะคะ
เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนื่องจากว่าหากว่าหลังสิบห้านาฬิกาของวันนี้ค่ะ
ถนนสนามบินด้าน ฝั่งหน้าหอผู้ป่วยเฉพาะกิจนั้นจะปิดจนกว่าภารกิจนี้จะเสร็จสิ้นนะคะ
ตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการประกาศเคลียร์ทั้งรถของประชาชนสื่อมวลชนแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องที่อยู่ใกล้เคียงกับบริเวณนี้
เพื่อความเข้าใจตรงกันนะคะว่าจะมีการนำขบวนของทีมหมูป่านั้นมาส่งที่โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ค่ะ
เมื่อไหร่จะมาถึงโรงพยาบาลออกมาจากถ้ำหรือยังประชาชนแถวโรงพยาบาลรู้สึกว่าจะติดตามสถานการณ์กันอย่างต่อเนื่อง
แล้วก็อยากจะลุ้นว่าเมื่อไหร่นะคะทีมหมูป่านั้นจะออกมาครบทุกคนค่ะ
เสียงที่คุณผู้ชมกำลังได้ยินอยู่เนี่ยนะคะก็เป็นเสียงจากตำรวจภูทรเมืองเชียงรายนะคะ
ที่ประกาศให้ทางสื่อมวลชนเคลื่อนย้ายออกจากในพื้นที่
แล้วก็ประกาศห้ามรถสัญจรผ่านด้านหน้า
ก็เป็นการเตรียมความพร้อมเต็มที่แล้ว

เรื่องของการจัดการลำเลียง
ต้องเป็นไปตามมาตรฐานของการควบคุมโรคด้วยนะครับ